เป็นห่วงอนาคตของชาติจริงพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็งคุณผู้ชม

ใช้คำว่านักเลงได้ไหมเนี่ยอายุแค่สิบสี่ สิบห้าปี
ขี่มอเตอร์ไซค์ไล่กันมาแล้วอาวุธครบมือ

เสียงดังฟังชัดแบบนี้คุณผู้ชมนั่นระเบิดปิงปองนะครับ ครับ
มาจากเด็กอายุสิบสาม สิบสี่ สิบห้าแบบนี้
โอ้โหแล้วคนเขาทำมาหากินอยู่ขายของขายอาหารกันอยู่

แบ่งก่อนแบ่งเป็นกลุ่มคนเจ็บนะกับกลุ่มผู้ก่อเหตุ
กลุ่มคนเจ็บเนี่ยซ้อนมอเตอร์ไซค์กันมาสี่คน

มุ่งหน้าถนนประชาอุทิศเจ็ดสิบเก้าเขตทุ่งครูครับ
ส่วนคู่อริเนี่ยเป็นวัยรุ่นชายสองคนนะ

ไอ้ฝั่งสองขี่มอเตอร์ไซค์ไล่ตามสี่มา
แล้วก็ตะโกนด่ามาเป็นระยะระยะ
นำมาซึ่งเสียงระเบิดก็คือระเบิดปิงปองนั่นแหละ
จากนั้นทั้งสองฝ่ายขี่ไล่กันมาจนถึงหน้าปั๊มแก๊สครับ

ปรากฏว่ารถมอเตอร์ไซค์ของกลุ่มคนเจ็บเนี่ย
ชนมอเตอร์ไซค์ของรายเดอร์สาวที่ไม่รู้อิโนอิเน่

รถล้มเป็นประกายไฟเลยคุณผู้ชมเห็นไหม
ตรงนั้นน่ะแล้วกลุ่มคนเจ็บก็วิ่งหนีเข้าไปหลบอยู่ในปั๊มแก๊สครับ
ส่วนคู่อริขี่หลบหนีไปเลย
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นสามทุ่มของคืนวันเสาร์ที่ผ่านมาครับ
คุณผู้ชมเบลอหน้าไว้เพราะว่ายังเป็นเยาวชนกันอยู่

มีคนหนึ่งบาดเจ็บโดนมีดฟันเข้าที่หลังนะ

แล้วก็วัยรุ่นหญิงสองคนมีแผลถลอก
ที่มันเกิดจากการรถล้มนี่แหละ ทั้งหมดก็อายุ สิบสาม สิบสี่ ครับ ส่วนไรเดอร์หญิงที่บอกว่าไม่รู้อิโหนอิเหน่เนี่ยมีแผลถลอกจากการรถล้มนะ ครับ
ยังตกใจอยู่เลยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น นักข่าวไปพูดคุยกับ ผู้ได้รับบาดเจ็บที่โดนมีดฟันเนี่ยที่เป็นเยาวชนนะคุณผู้ชมอายุ
เพื่อนผู้หญิงตอบไม่เล่นไม่เล่น
ขนาดตอบไม่เล่นแล้วคุณผู้ชมอีกฝ่ายยังไม่ฟังเลย

เออถามมาว่าเล่นเปล่าอีกฝั่งก็ตอบไม่เล่น
นี่ก็ยังจะเล่นฮะซัดเอาอาวุธเนี่ยเอาออกมาเป็นง้าวนะ

แล้วก็มีระเบิดเนี่ยขี่รถไล่ตามไป

ในส่วนของคดีครับตำรวจจะเรียกทั้งสองฝ่ายมาพูดคุยเพื่อตกลงปัญหากัน
แล้วเดี๋ยวต้องเชิญผู้ปกครองของทั้งสองฝ่าย
รวมไปถึงเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องมารับฟังปัญหาด้วย
เนื่องจากว่าทั้งสองกลุ่มยังเป็นเยาวชนครับ
ก็ตำรวจยืนยันนะจะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายครับ